ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็บานปลายเหมือนกัน
เริ่มต้นเนี่ยรถเฉียวชนกัน

เริ่มเรื่องเกิดจากรถเฉียวชนกัน

กลุ่มของเธอเนี่ยมานั่งรวมกลุ่มกันอยู่แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่จอดรถอยู่แถวนั้นน่ะนะครับจู่ๆมีวัยรุ่นผู้ชายเมาแล้วขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวนะแล้วไปเฉี่ยวชนกลุ่มวัยรุ่นนะครับจนรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยล้มมีวัยรุ่นชายหญิงได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนั้นตอนแรกก็เหมือนจะราบรื่นเจรจากันคุยกันตกลงค่าเสียหายกันรู้เรื่อง แต่ฝ่ายวัยรุ่นที่เมาไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดครับ
ท้าตีท้าต่อยกับกลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหายนะครับแล้วก็เป็นคนต่อยเปิดการชุลมุนนี้ด้วย ผู้เห็นเหตุการณ์เห็นท่าจะไม่ดีแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งตำรวจสภ.เมืองภูเก็ตครับ
ที่มาคนเดียวตามคลิปอะนะคะ คือเขาขับรถเบียด คือขับรถตัดหน้ากันนะคะแล้วก็ล้ม เด็กในกลุ่มใหญ่เนี่ยล้มไปหนึ่งคัน ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งอะนะคะ จริงๆอะตอนแรกเนี่ยการเจรจาเนี่ยมันน่าจะราบรื่น เหมือนจะจะตกลงกันได้ แต่สุดท้ายเนี่ยตกลงกันไม่ได้ เพราะว่าคนที่มาคนเดียวเนี่ย คือคนที่ผิดเนี่ยค่ะ เขาไม่ยอมรับว่าเขาเนี่ยผิด เขาบอกว่าเขาไม่ผิด
หลังจากนั้นเนี่ยบานปลายค่ะเพราะคนที่มาคนเดียวเนี่ยไปท้าตีท้าต่อย คือไปท้าตีเขาอะค่ะ
พอตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุนะครับก็ไปควบคุมตัวชายวัยรุ่นที่สวมเสื้อสีชมพูเอาไว้ได้นี่ฮะนี่ครับ ก็คือวัยรุ่นกลุ่มที่เมาอะนะแล้วก็เป็นคนก่อเหตุเนี่ยครับไม่หยุดครับขนาดถูกจับใส่กุญแจมือนั่งอยู่บนพื้นแล้วก็ยังโวยวายไม่หยุดพยายามจะลุกขึ้นด้วยนะแล้วก็ด่าอีกฝ่ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับตำค่ะ รว
คุมตัวทั้งหมดนะครับไปโรงพักแล้วก็ดำเนินคดีนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องราวบานปลายจากเหตุเฉียวชนกันนิดเดียวครับ ค่ะ